แข่งขันกีฬานักเรียนแห่งอาเซียนครั้งที่แปดที่แข่งขันกันอยู่ที่เชียงใหม่นะตอนนี้นะคะ
เป็นครั้งแรกที่กีฬาฟุตซอลถูกบรรจุเข้าร่วมแข่งขันค่ะ
ซึ่งโค้ชของทีมนักเรียนไทยนะคะก็บอกว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้
แล้วก็อยากจะปั้นนักกีฬาฟุตซอลเพื่อมาทดแทนรุ่นพี่ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
นักกีฬาฟุตซอลนักเรียนไทยทั้ง สิบสี่ คนต้องฝ่าด่านนักฟุตซอลที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมคัดเลือกเกือบ สี่ร้อย คน
กว่าจะมาเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันอาเซียนสกูลเกมค่ะ
การแข่งขันนัดแรกนักเรียนไทยชนะลาว สิบสาม ประตูต่อศูนย์ เกมถัดมาชนะมาเลเซีย เจ็ด ประตูต่อสาม
บวรรัชดากุลจากโรงเรียนราชวินิตบางเขนแบ่งกันทำแฮตทริกไปคนละหนึ่งนัด
ยอดสะสมอยู่ที่ สี่ ประตูเท่ากัน
อยากจะเข้าไปเล่นฟุตซอลลีกให้ได้ครับแล้วก็ก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ครับ
อยากติดสโมสรการท่าเรือครับเพราะบ้านผมอยู่คลองเตยครับ
ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นครับ ไม่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงครับ
อยากเล่นฟุตซอลลีกแล้วก็ก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่
อืมค่ะมีใครเป็นแรงบันดาลใจไหมคะ
ก็กฤษดาวงแก้วครับพี่ช้าง ก็เห็นเขาเล่นอยู่บ่อยๆครับชอบดูชลบุรีบลูเวฟครับ

โค้ชสุพลถ่ายทอดแผนการเล่นที่ผสมผสานทั้งระดับทีมชาติและสโมสร
เก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันเพียงหนึ่งเดือน
และหวังว่าสักวันพวกเขาจะได้เป็นนักฟุตซอลอาชีพ
และได้ลงสนามในนามทีมชาติชุดใหญ่
ว่าดีพอที่จะเป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ได้
เพราะว่าแค่หนึ่งเดือนเขาสามารถรับรู้แล้วก็
เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นจากในโรงเรียนแล้วมารวมเป็นหนึ่งเดียว
เพื่อทีมชาติไทยผมว่าเด็กชุดนี้น่าดูครับ

ถ้าพวกเขายังยังรักที่จะเล่นตรงนี้อยู่
แล้วก็ประพฤติปฏิบัติมีวินัยที่ดีผมว่า
หนึ่งในเอเชียไม่ไม่หนีไปไหนครับ มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัด
เชียงใหม่ เด็กๆก็มีความตั้งใจนะคะผู้ใหญ่ก็ต้องส่งเสริมแล้วก็พัฒนากันต่อไปค่ะ
ตอนนี้นะคะลีกอาชีพของฟุตซอลก็เริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย
ก็หวังว่าเด็กจะพัฒนาขึ้นมา
แล้วก็ส่งเสริมให้การแข่งขันกีฬาฟุตซอลของไทย
พัฒนายิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นที่หนึ่งของเอเชียได้ค่ะ